ไหนก็ไหนมาอีกคนนึงแล้วกันนะคะ
สำหรับหนุ่มหล่อน้องนายนพัฒน์บอกเลย
หล่อทั้งกระตันอยู่อะไรก็ดี
ไปหมดโปรไฟล์นี่เขาบอกเลยว่า
ขีดเส้นใต้ตัวแดงเอาไว้ว่าแบบ
Perfect ล่าสุด จริงนะคะวันก่อน

ก็ไปหาเขาที่เขาทำบุญเนี่ยแหละค่ะกับคุณแม่นะคะ

ไม่ใช่เป่าเค้กเขายกมานะคะ

ก็มาทำบุญกันค่ะก็ครบรอบ ยี่สิบสอง ปี

ก่อนหน้านี้เขามีทีสิทธิ์ดิฉันไม่ทำข่าว
ไปเจอเขาก็ไปช่วยโปรโมงโปรโมทน้องนะคะ
รวมไปถึงเรื่องละครเรื่องใหม่ด้วย

อัปเดตกันเลยดีกว่ากับน้องนายนพัฒน์ค่ะ

น้องนายมาเป็นไงบ้างคะ ดีครับ ได้เกรด

ตอนนี้ก็จบแล้วฮะแล้วก็คือสำเร็จแล้วล่วง
แล้วก็มีแพลนว่าจะเอางานติซิสมาต่อยอดด้วยครับ

วันที่ ยังไม่แน่ใจแต่ว่า

ได้ขอบคุณมากครับผมที่ไม่ดนฮะ
พูดถึงละครเรื่องต่อไปของน้องนายดีกว่าค่ะ
ก็กำลังจะเปิดกล้องเร็ว

พี่หนุ่มกิจก็เป็นผู้จัดแล้วก็เป็นภูมิกับเองเลย

ก็ผมเขาเรียกว่าอะไร

ผมก็ยังไม่เก่งครับแล้วก็ทุกวันนี้ผมก็ยังศึกษาอยู่

ประสบการณ์มันจะทำให้เราแบบเรียนรู้ได้เร็ว

โชคดีครับที่มีคุณครูมีเพื่อน

เพราะว่าละครเรื่องแรกก็โดนว่านิดนึงแหละว่าเล่นแข็งนะคะรักกันพลวันนะคะถ้าจำไม่ผิดค่ะ
แล้วก็เรื่องต่อไปเป็นนักก๊อฟด้วยคุณผู้ชม
งานถนัดแหละเพราะว่าน้องตีกอล์ฟอยู่แล้ว
จริงเขาจะมีเซอร์ไพรส์เล่นเป็นอจงอเจ้าด้วยนะ
รอติดตามดูแล้วกันนะคะกับน้องนายนภัสผู้ชายหล่อเรา support หมดเลย
คือเห็นว่าจบปริญญาตรีมาเนี่ยน้องเตรียมแพลนจะต่อโทรด้วยนะพี่แจ๊ค
ไม่รู้จะเอาเวลาไหนมาแบ่งเวลากันได้หรือเปล่านะคะแต่เชื่อว่าแฟนคลับก็สนับสนุนทุกอย่างที่น้องนายจะทำนะคะ
ก็โทรมาแน่นเลย ค่ะ แต่แม่หมูก็โทรมานะคะ บอกว่าอย่ามายุ่งนะคะ ลูกสะใภ้เบอร์หนึ่งว่าไงคะ แม่หมูกดตัดสาย